สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
วันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณขวัญและดิฉันใบตองค่ะ
ใช่แล้วค่ะข่าวแรกวันนี้ขอชื่นมื้นมาก ๆ เลยนะคะ
เขาแต่งงานกันแล้วนะคะคุณบอยพีชเมอร์
บอกเลยว่าหวานชื่นมากเลยคุณ
บอกเลยยาวนานถึงสิบสี่ปีวันนี้แหละ

เหล่าแฟนคลับก็ดีใจไม่แพ้กันคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ก่อนวิธีจะเริ่มนะคะทั้งคู่ค่ะ
ควงกันมาเปิดใจให้กับบรรดาสื่อมวลชนได้ฟังด้วยนะ
ว่าตื่นเต้นไม่น้อยกับงานครั้งนี้

ยังเผยถึงแพลนการใช้ชีวิตสามีภรรยาในอนาคตด้วย

ด้วยความที่เราสองคนคบกันมาค่อนข้างนานแล้วค่ะ

ที่เราจะใส่ในชีวิตประจำวันได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นคำสัญญาของเรามันก็เป็นการกระทำมากกว่า
ที่เราทำปฏิบัติต่อกันมาตลอดว่า

แล้วคำนำหน้ายังนางสาวหรือ

พี่พลอยแล้ว

ก็แล้วแต่เขา

ผ่านมาก็ดูแลเขายังไง
ทุกวันนี้ก็คงดูแล มากขึ้นกว่าเดิม

คุณดูสิ นะคะน่ารักจริงเลย

อีกหนึ่งคู่ขอแสดงความยินดีด้วยจริงนะคะ

ซาร่าเล็กค่ะจูงมือเจ้าบ่าวคุณเอ็มสืบสกุล
ที่คลองรักกันมาถึง สิบห้า ปีเลยนะคู่นี้
เข้าพิธีสมรสตามประเพณีไทยค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเช่นกันนะคะ
ท่ามกลางคนในครอบครัวเพื่อนสนิท
แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการค่ะ
หนึ่งในนั้นมีคุณแอนทองประสมไปร่วมงานด้วยนะคะ
ก็ลงแคปชั่นแบบฮาตลกด้วยนะจ๊ะ
คุณผู้ชมแล้วก็สำหรับคู่นี้นะคะ
ได้เข้ารับพระราชทานน้ำสังไปเมื่อหลายปีก่อนแล้วค่ะ
ชื่นมื้นจริง ๆ เห็นแบบนี้ ก็ยินดีด้วยจริง ๆ นะคะ โอ้โฮ
รอมีเบบีคบกันมา สิบสี่สิบห้า ปีไม่ต้องรออะไรแล้วจ้า

เดี๋ยวรอฟังข่าวดีกันต่อเลยนะคะยินดีกับทั้งสองคู่ด้วยนะคะ